เริ่มต้นข่าวสารด้วยวันสำคัญ
เพราะว่าใกล้จะถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้
ถือว่าเป็นโอกาสครบสองปีแห่งการเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
หลายหน่วยงานได้จัดกิจกรรมขึ้น
เพื่อสืบสารพระราชปนิษฐาน

ได้ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ

นายชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ระบุว่าหลังจากคณะรัฐมนตรี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษ สิบสาม ตุลาคม
เพื่อให้หน่วยงานทุกภาคส่วนและคนไทย

ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
โดยจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย
ตามที่ได้เคยปฏิบัติเหมือนปีที่ผ่านมา

พิธีทางศาสนาของแต่ละศาสนา

พร้อมกับแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลือง

จึงได้แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย
และพร้อมเพลียงกันทั่วประเทศ

หรือในวันเวลาอื่นตามที่เห็นสมควร
โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกภาคส่วนในจังหวัดเข้าร่วมพิธีด้วยครับ
อกจากนี้ยังมีที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชนจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ก็ได้จัดกิจกรรมจัดนิทัศกาลในหลวงในความทรงจำขึ้น
ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาด้วย
นอกจากนี้ในแต่ละหน่วยงานก็จะมีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง
เพื่อสำนึกและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ
และคุณผู้ชมครับวันที่ห้าตุลาคมของทุกปี
ถือว่าเป็นวันที่จะเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล
ดุลยเดชบรมนาศบพิษในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยด้วยนะครับ
ดังนั้นวันที่ห้าตุลาคมจึงถือว่าเป็นวันสำคัญ
เป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติด้วยนะครับ
ซึ่งกิจกรรมของงานที่จะเกิดขึ้น
ก็เป็นกิจกรรมของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ
ก็ที่ใบเทคบางนาในงานนวัตกรรมน้ำดื่มจากอากาศนะครับ
แล้วก็งานเทิดพระเกียรติในเทศกาลนวัตกรรมด้วยนะครับ

ส่วนวันที่ สิบสอง วันที่ สิบสาม นี้นะครับ
ก็เชิญชวนผู้ชมในการสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองนะครับ
ก็งดแต่งกายสีดำเพราะว่าเราออกจากทุกข์กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ